ท่านผู้ชมครับ คดีที่เกิดขึ้นที่ฉะเชิงเซานะฮะ
ที่น้องอิ้งนะหญิงสาววัยสิบหกปีไปนั่งอยู่กับกลุ่มเพื่อน
เมื่อสองสามคืนก่อนแถวร้านซ่อมรถจักรยานยนต์แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งขี่จักรยานยนต์มาไปแถวสะพานต่างระดับที่อยู่ตรงข้าม
อยู่ดีเนี่ยจอดรถแล้วก็ใช้ปืนเนี่ยยิงใส่เข้ามาในกลุ่ม น้องอิ้งถูกกระสุนปืนเสียชีวิตนะครับ ค่ะ
ล่าสุดจับมือยิงได้แล้วนะมือยิงเนี่ยจับได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ

มีผู้หญิงพี่ ไม่ได้หรอก มันน้อยไปยิงพ่อยิงแม่บ้างไหมอะ นี่ฮะ
ญาติพี่น้องของผู้ตายเขาก็มาตะโกนสาบแช่งผู้ต้องหากัน
สพเมืองฉะเชิงเซาคุมตัวมานะครับ
ผู้ต้องหาชื่อว่านายวงวรรณวิเขตกิจหรือว่าในเอิร์ทอายุยี่สิบสี่ปี
นะที่ยิงใส่กลุ่มวัยรุ่นหน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์ในพื้นที่ตำบลหน้าเมือง
อำเภอเมืองฉะเชิงเซาแล้วน้องอิ้งเนี่ย
หญิงสาววัยสิบหกปีถูกกระสุนปืนเสียชีวิต
พามาทำแผนประกอบคำรับสารภาพวันนี้นะครับ
คือในเอิร์ทเนี่ยคือท่านผู้ชมฮะพอผู้ต้องหาสารภาพมาเนี่ย
ปรากฏว่าเขาไม่ได้เป็นคู่อริอะไรกันมาเลยนะฮะ
แล้วทำไมญาติเขาถึงโกรธแค้นเนี่ยก็เพราะว่า
โอ้โหมายิงใส่เพราะว่าตัวเองเนี่ยไปทะเลาะกับแฟนมา
คือยายกับพี่ชายน้องอิ้งเนี่ยตะโกนด่าแล้วถามเลยมายิง
หลานเข้ามายิงน้องเขาทำไมนะในเอิร์ทเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุ
ทะเลาะกับแฟนมาทะเลาะกับแฟนทางโทรศัพท์ด้วยนะ
ก็เลยขี่จักรยานยนต์ออกมาจากบ้านเพื่อระบายอารมณ์
ขี่ขึ้นมาบนสะพานต่างระดับข้ามแยกตัวเมืองฉะเชิงเศร้า
แล้วพกปืนมาด้วยเป็นปืนสั้นแบบกึ่งอัตโนมัติขนาดเก้ามอมอ
ทีนี้พอมาถึงตรงจุดสะพานข้ามแยกเนี่ยฮะ
หันไปเห็นกลุ่มวัยรุ่นนั่งอยู่หน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์พอดี
ด้วยความโมโหที่ทะเลาะกับแฟนมาแล้วเมาด้วย
ในเอิร์ทอ้างว่า ก็เลยใช้ปืนที่พกมาเนี่ยกราดยิงใส่ไป
เอาปืนเนี่ยกราดยิงใส่ไป สุดท้ายเขาตายนะครับ
ไม่แต่ไม่มีผู้หญิงอยู่คุณก็ไม่สามารถกราดปืนใส่ใครได้อะ
มีแต่ผู้ชายคุณจะไปกราดยิงเขาได้ยังไง
ผู้ชายเขาตายขึ้นมาได้เหมือนกันถ้าเขาโดนกระสุนเนี่ยนะฮะ
บอกยิงไปเพื่อระบายอารมณ์ไม่ได้เป็นคู่อริอะไรกับกลุ่มนั้นเลย
แต่คือยิงประมาณนี้นะครับโดยที่ขับรถนะครับ
เราก็ไม่ได้มองเข้าไปเล็งไปนะครับ
แล้วก็ยิงไปสี่นัดนะครับแล้วก็ ใช่ครับ ขอโทษครับ
วันนั้นผมไม่รู้ว่ามีผู้หญิงเลยครับเพราะว่าวันนั้นที่ให้การมา

แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุเรารู้จักกันไหมครับ
ไม่ได้รู้ครับผมโมโหครับผมบันดาลโทษะด้วยตัวเองครับ ผมขอ

ถ้าคนไม่รู้จักกันในเฟซบุ๊คพี่มันจะไปคุยกันได้ยังไง
คำนี้เขาให้การรับสารภาพผมว่าโกหกทั้งนั้นแหละ
ครับผมไม่รับครับนอกจากเขาต้องไปขอเข้ามาศพผม

เลาะกับแฟนเข้ามาแล้วจะมาปืนออกมายิงระบาย
จะยิงที่ไหนคุณก็ยิงไปสิทำไมจะเจาะจำเป็นต้องมายิงใส่น้องผม

เพราะว่าจะมาอ้างว่าไม่รู้จักกับน้องอิ้งได้ยังไง

เพราะตอนแรกตำรวจก็ตั้งปมว่ามาจากเรื่องความหึงห่วงหรือเปล่า

เพราะน้องอิ้งเขาเพิ่งมีแฟนใหม่

พ่อของน้องอิ้งนะครับวันนี้สุดเลยนะฮะ
สุดร้องไห้เลยพอเห็นหน้าผู้ต้องหาบอกว่าคนนี้นี่แหละ
เคยมาหาลูกสาวพ่อที่หน้าบ้าน

เคยมายืนคุยกันแต่ไม่ได้เข้ามาในบ้าน
ซึ่งพ่อไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีเรื่องอะไรกัน
แต่มายิงลูกพ่อแบบนี้ทำไมนะ
คือแค่ตบแค่ต่อยแค่ทำร้ายก็ถือว่าเลวร้ายพอแล้ว
นี่มายิงกันตายเนี่ยมันถือว่าโหดเกินไป
แล้วมาบอกว่าอ๋อไม่รู้จัก
ทะเลาะกับแฟนมาเลยยิงใส่เพื่อระบายอารมณ์ ค่ะ

เขาไม่น่าจะมายิงลูกสาวผมเพราะลูกสาวผมไปทำอะไรให้

แล้วลูกผมเนี่ยอายุนิดเดียวตัวก็เล็ก
มันไม่มีทางที่จะไปสู้เขาได้

ลูกสาวผมไปทำอะไรให้เขา
เขาถึงได้ต้องไปยิงลูกสาวผม
น้องอิงบอกว่าเมื่อสองวันก่อนมีเพื่อนบ้านมาเล่านะครับ
บอกเห็นผู้หญิงเนี่ยไปยืนร้องไห้อยู่หน้าบ้าน

แต่พอพ่อออกไปดูเนี่ยไม่เจอใครนะครับ

จนกระทั่งเมื่อคืนเนี่ยพ่อเห็นกับตาตัวเองนะฮะ

วิญญาณน้องอิ้งลูกสาวมาหาที่บ้านนะครับ

ตอนนั้นพ่อบอกรีบตั้งสติไปจุดทูบ

ให้เปิดทางอนุญาตให้ลูกสาวเข้าบ้านได้
คือพ่อบอกลูกสาวพ่ออายุสั้นเหลือเกิน

อายุเพิ่งสิบหกไม่เคยทำร้ายใครเลย

ศพของน้องอิ้งมีกำหนดชาปนกิจศพ
พรุ่งนี้นะครับท่านผู้ชมครับสิบหกนาฬิกานะฮะ

วันนี้ก็มารอดูหน้าผู้ต้องหานะครับ
บอกช่วงทำแผนพยายามจะเข้าไปดูหน้าใกล้
อยากจะถามว่ามายิงแฟนเขาทำไม

ซึ่งเขาบอกเขาไม่เชื่อหรอกว่าเป็นเรื่องบันดาลโทษะยิงมั่วเนี่ย
ผู้ต้องหาในเอิร์ทเนี่ยต้องรู้จักกับแฟนสาวเข้ามาก่อนแน่นอน
แต่ไม่รู้ว่ารู้จักกันขนาดไหนแบบไหนอะไรยังไง
หลังจากจับตัวได้เนี่ย
แฟนของน้องอิ้งบอกว่าได้คุยกับคนคนหนึ่งนะฮะ
ที่ได้คุยกับผู้ต้องหาก็คือในเอิร์ทนะ
ซึ่งบอกว่าจริงแล้วในเอิร์ทต้องการมายิงตัว

ก็เลยอยากถามกลับเหมือนกันว่าแล้วจะมายิงเขาทำไม

ส่วนตัวเชื่อว่าที่ในเอิร์ทกล้ายิงคนแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายแบบนี้เนี่ย
เพราะทำงานเป็นเด็กปล่อยเงินกู้
ให้แก๊งเงินกู้ในฉะเชิงเศร้า
ส่วนประเด็นที่ว่าน้องอิ้งแฟนเขาจะไปรู้จักในเอิร์ทแบบไหนอะไรยังไง

เพราะน้องอิ้งเนี่ยไม่เคยเล่าให้ฟัง
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบห้า ตุลาคมนะครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจจับในเอิร์ทได้เมื่อวานนี้ยี่สิบแปดตุลาคมนะ

น้ำแข็งที่แม่กรองสมุทรสงครามนู่นนะฮะ
พร้อมกับปืนแล้วก็จักรยานยนต์ที่ก่อเหตุด้วย

แจ้งข้อกล่าวหาไว้ก็คือฆ่าผู้อื่นนะ
พยายามฆ่าผู้อื่นด้วย เรื่องอาวุธปืนเรื่องการยิงปืนด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ส่วนศพของน้องอิ้งจะชาปนกิจพรุ่งนี้นะครับสิบหกนาฬิกาครับ